นอกจากเรื่องของขับรถเร็วไม่ชินทางถนนลื่นแล้ว
ความพร้อมของคนขับก็สำคัญเหมือนกัน
ถ้าเกิดใครเป็นโรคประจำตัวนี่ต้องระวังนะคุณผู้ชม
รถคันนี้ค่ะไปพุ่งชนรถที่จอดอยู่ริมทาง
แล้วหลังจากนั้นไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า

ดูสิเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
สพชัยพฤกษ์ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วกู้ภัย
ร่วมกับตันยูไปตรวจสอบมีคนแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ
รถเก๋งเสียหลักไปจอดชน
ไปชนกับรถที่อยู่ริมทางที่จอดอยู่นะคะ

จุดตรงนี้คือถนนราชพฤกษ์ขาออกค่ะ
ก่อนจะออกถนนสาย สามสี่ห้า ที่อำเภอปากเกร็ด
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ต้องประสานแพทย์
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาตรวจสอบด้วยนะคะ
พุ่งชนเสาไฟฟ้าแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
แล้วคนขับเนี่ยหมดสติอาสาก็ต้องทุบกระจก

ทีนี้พอเอาตัวคนขับออกมาได้ไม่มีชีพจรค่ะ
ปั๊มหัวใจกันอยู่ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็เสียชีวิตนะ
คนขับที่เสียชีวิตเนี่ยคือนาย ณัฐกรวชิระประการสกุลอายุห้าสิบห้าปีค่ะเนี่ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจอยู่
แล้วด้านขวานะเนี่ยพังทั้งแถบเลยอะจอดขวางอยู่กลางถนนแบบนี้
คุณดาวิตรีเล่าให้ฟังบอกว่าจอดเอาไว้ริมทางตรงหน้าร้านสะดวกซื้อ
หลังจากนั้นคุณดาวิตรีก็ลงจากรถไปซื้อของในร้าน
ซื้อของเสร็จนะกลับมาเห็นคัมรี่น่ะพุ่งมาชนท้ายรถตัวเอง
แล้วเห็นต่อหน้าต่อตาเลยตัวรถนี่ก็หมุนไปอยู่ขวางกลางถนนแบบนี้
ยังเข้าใจเลยว่ารถคันนั้นพยายามจะหนีหรือเปล่าตอนแรกนะ
เพราะว่ารถคันนั้นคือเหมือนกับว่าพอชนแล้วมันเหมือนกับขับต่อไง
เธอก็เอามือถือมาถ่ายทะเบียนไว้ปรากฏว่ารถน่ะก็ไปพุ่งชนเสาไฟริมทางอะค่ะ
แล้วญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ให้ข้อมูลนะบอกว่านายณัฐกรเนี่ยเขามีโรคประจำตัว
เป็นโรคหัวใจด้วยเป็นโรคไตด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยคิดว่าไม่รู้เหมือนกันว่า
ตอนขับรถคนขับเกิดอาการวูบหรือเปล่าพอวูบหมดสติคุมรถไม่ได้
ก็พุ่งเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็เนี่ยดูสิตอนญาติ ของผู้เสียชีวิตมา ครับ โอ้โฮ เออ
กรีดร้องแบบนี้พอเห็นศพของคนที่รักเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นก็มีการมอบร่างให้เจ้าหน้าที่
นำกลับไปประกอบพิธีมอบร่างให้เจ้าหน้าที่ไปชนะสูตร
และเดี๋ยวจะให้ญาตินำร่างนำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ ครับ